มีคลิปปิดท้ายเป็นประจำทุกเช้า

เป็นเรื่องราวที่น่ารักมากคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ

ปั่นจักรยานเข้ามาในบริเวณว่าน
แต่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยไม่ได้เข้ามาเพื่อลักขโมยของค่ะ
แต่แอบเข้ามาเพื่อแอบกอดเจ้าดัชเชส
สุนัขลาบราดอร์สีดำที่เจ้าของบ้านเลี้ยงไว้
น่ารักอุตส่าห์วิ่งเข้ามาเพื่อมากอด

ดูวิ่งแล้ววิ่ง วิ่งเร็ว มาก เนี่ย วิ่งอย่าง เร็ว

คือเมืองนอกเนี่ยเด็กชอบเลี้ยงสุนัขนะ
แต่ว่ากว่าจะเลี้ยงได้เนี่ยต้องผ่านเงื่อนไขพ่อแม่เยอะมาก
เพราะว่าฝรั่งเขามองว่าสุนัขคือหนึ่งชีวิต
ไม่ใช่ว่าแค่ลูกร้องอยากได้เหมือนอยากได้ตุ๊กตาแล้วจะซื้อให้
ต้องโอ้โหมีการผ่านเงื่อนไขต่างนานาถ้าทำได้ถึงจะได้

ใช่เล่นแป๊บนึงกอดแล้วก็รีบวิ่งไป

ขอกอดแป๊บชาร์จพลังไปสัมผัสบำบัดนะคะ

ไปดีกว่า วิ่งเร็วจริงนะคะ

ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุนะคะเจ้าของ

เจ้าของบ้านเห็นภาพก็อยากให้หนุ่มน้อยคนนี้นะคะ
ได้มีโอกาสเล่นกับสุนัขของเธอนานค่ะ
พร้อมกับเขียนข้อความเพื่อประกาศตามหาน้องคนนี้นะคะ

ที่นี่ยินดีต้อนรับนะจ๊ะหนุ่มน้อย
ให้เข้ามาอยู่เล่นกับสุนัขได้เลย
เพราะสุนัขเองก็ชอบเหมือนกัน

สุดท้ายเธอก็หานุ่มน้อยคนนี้เจอนะคะ
ก็ได้บังเอิญปั่นจักรยานผ่านมาทางหน้าบ้าน
แล้วเห็นเจ้าดาเชสค่ะก็เลยอยากเข้ามาเล่นด้วยเท่านั้น
ขณะที่แม่ของจอร์จบรอสนะคะ
ก็หลังจากที่เห็นคลิปนี้ก็กล่าวว่าเธอรู้สึกโมโหเล็กน้อยค่ะ
ที่จอร์จก็เข้าไปในบริเวณบ้านของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยจอร์ชค่ะแบ็คกราวเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
สูญเสียสุนัขแสนรักไปไม่นาน
ก็เลยอยากได้สุนัขตัวใหม่มาเสมอนะคะ
เห็นเจ้าดาเชสก็เลยคงอดไม่ได้ คิดถึงน้องหมาของตัวเอง